สำหรับข่าวน้องชมพู่เนี่ยนะคะหลายคนติดตามค่ะ
ต่อให้เป็นแปดสิบกว่าวันก็ยังคงติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ
และมีแฟนข่าวของเรารายหนึ่งแต่ว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวก่อนนะคะ
เพราะว่าแฟนข่าวรายนี้ของเรานะคะเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ที่บอกว่าเขายังคงต้องการจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่
เพราะเขาสั่งเสียลูกหลานไว้ว่าทุกวันลูกหลานต้องไปติดตามข่าวน้องชมพู่
เน้นว่าจากทางไทยรัฐทีวีเท่านั้นแล้วมาจุดทูปเล่าให้ฟังที่หน้าโลงด้วย

ใช่ค่ะสั่งเสียบอกต้องทำแบบนี้ทุกวันนะคะ
อกจากนี้มีอีกหนึ่งข้อด้วยว่าสั่งเสียว่าอะไรเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะคะ
แฟนข่าวของเราที่เสียชีวิตไปแล้วขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะคะ
ชื่อว่านายพินปานโศกอายุเจ็ดสิบสี่ปีเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวค่ะ
เป็นชาวบางตะโนดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
ส่วนศพตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านค่ะ
พระอธิการสมพรเจ้าอาวาสวัดศรีประชุมชนเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตนายพิน
บอกว่าญาติพี่น้องจัดแต่งที่ตั้งโรงศพแบบย้อนยุคเน้นธรรมชาติ
รูปตั้งหน้าศพเป็นรูปภาพยิ้มแย้มภายในงานห้ามเศร้าใจหรือร้องไห้
นอกจากนี้นะคะนอกจากคำสั่งเสียที่เกี่ยวกับเรื่องของข่าวน้องชมพู่แล้ว
อีกหนึ่งคำสั่งเสียของผู้เสียชีวิตบอกว่าภายในงาน เปิดเพลงครูสุรพลสมบัติเจริญตลอดทั้งงานด้วยนะ
เพราะเพราะอะไรเพราะว่าโยมพ่อผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเป็นเงาเสียงของครูสุรพลร้องได้หมดทุกเพลงเลย
ตอนมีชีวิตอยู่ชอบร้องเพลงมากเลย
ก็เลยสั่งเสียหลานลูกหลานว่าจะต้องเปิดเพลงครูสุรพลตลอดทั้งงานเลยนะคะ
ส่วนคำสั่งเสียที่สองค่ะ
คำสั่งเสียนี้ลูกสาวคนสุดท้องเล่าให้ฟังนะคะ

บอกว่าตัวเองอยู่กับนายพินจนวาระสุดท้าย
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อชอบดูข่าวไทยรัฐทีวีมาก
ดูทั้งวันทั้งคืนทุกช่วงข่าว
รู้จักชื่อนักข่าวแทบทุกคน
ชื่นชอบคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์มากเป็นพิเศษ
ช่วงนี้เสนอข่าวคดีน้องชมพู่
พ่อจะติดตามแบบไม่ลุกไปไหนเลยบางทีเป็นชั่วโมงนะ

เพราะสิ่งที่คุณพ่ออยากรู้มากที่สุด

สั่งเสียไว้ครั้งสุดท้ายแบบนี้ค่ะ
หากพ่อตายไปแล้วให้ลูกหลานมาจุดทูบ
รายงานข่าวน้องชมพู่ให้พ่อรู้ทุกวันจน
กว่าจะจับคนร้ายได้ไปฟังเสียงลูก
สาวค่ะ ถามว่าพ่อพ่อรู้หรือยังว่าน้องชมพู่อะใครฆ่าแล้วแกก็พูดว่าคำสุดท้ายแกบอกว่าไม่รู้แล้วแกก็แกก็เก่งไปเลย เอ่อ
ได้ยินว่าคุณพ่อนี่ชอบดูไทยรัฐ
ช่วงช่วงเสนอข่าวน้องชมพู่มากเลย
ใช่แกติดตามติดตามตลอดอะข้าวอะ
แล้วตอนนี้แกคงเขากุ้มใจมากเลยว่าแก
น้องชมพู่ยังไม่ได้แกไม่รู้ไง

ยังไม่ขี้คายเราก็ต้องติดตามแกตอนต่อไปเราต้องช่วยแกนะ
ต้องจุดทูปบอกแก
ยิ่งช่องไทยรัฐนี่โอ้โหสุดยอดนะเขาตามตลอดนะคะ
ใช่คุณพ่อนี่ชอบมาก

ตีสามตีสี่เปิดมาต้องข่าวทั้งวันทั้งคืน
เพราะว่าแกติดข่าวแกติดข่าวมาก สถาน
รู้ทุกเรื่อง
ใครไม่รู้แต่พ่อรู้หมด
นักข่าวชื่ออะไรพ่อรู้หมด คือ
นั่นคือตัวจริงพ่อเนี่ยนะ

ใช่คุณพ่อคุณพ่อรู้จักชื่อนักข่าวทุกคนนะคะ
รู้จักทุกคนรู้จักรู้จักจริงจริง

จริงต้องขอบพระคุณคุณพิน

สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะจัดเจ็ดวันด้วยกันค่ะ
ซึ่งทุกวันจะมีลูกไปดูข่าวก่อนเกี่ยวกับข่าวน้องชมพู่
แล้วก็มานั่งจุดทูปเล่าให้คุณพินฟังที่หน้าโรงศพ
และลูกหลานบอกด้วยนะหากเผาศพไปแล้วและยังจับคนร้ายไม่ได้
ลูกหลานจะทำเหมือนเดิมค่ะจุดทูปบอกหน้ารูปคุณพิน
แล้วก็เล่าข่าวให้ฟังจนกว่าจะจับคนร้ายได้
จะทำแบบนี้ตามคำสั่งเสียเลย ขอบคุณด้วยนะคะ